คุณผู้ชมคะดิฉันบอกเลยว่าปัญหาเรื่องเสียงดัง
อันนี้ติดท็อปทรีของปัญหาระหว่างเพื่อนบ้าน

ฝั่งหนึ่งเปิดเพลงดังอีกฝั่งหนึ่งก็ทนไม่ไหวค่ะ
คว้าปืนมาเปรี้ยงฝั่งนั้นตายเลยค่ะ
ฝั่งเปิดเพลงเสียงดังเขาก็ไปเฝ้าไร่เฝ้าสวน
อยากจะฟังเพลงหน่อยแต่ว่าเสียงมันดังเกิน
คุณแต่บางทีเรื่องรสนิยมความชื่นชอบของเพลง
แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแล้วบางคนบอกว่ามันรำคาญ
บ้านฉันจะนอนฉันจะนอนแต่ต้องมาได้ยินเสียงเพลงที่เธอเปิดเนี่ย
ตำรวจสพเลิงนกทานะคะได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนตายในบ้านพัก
อยู่ที่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธร
คือมันเป็นสวนกล้วยอยู่ด้านหลังบ้าน
ตอนที่ไปดูเนี่ยเจอศพของนายจิรพงศ์วงอาจอายุสามสิบเก้าปี
ก็เป็นลูกชายของเจ้าของบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ
สภาพคือจมกองเลือดเลยไม่ได้ใส่เสื้อ
ใส่แค่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินแล้วตรงสีข้างด้านซ้าย
ราวนมมีรูกระสุนปืนไม่ทราบชนิดเจาะผิวหนังอยู่
กระสุนฝังในนะมีแปดรูอยู่ค่ะ
เลือดไหลเต็มพื้นไปหมดเลยต้นแขนซ้ายหัก
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสักเกือบเกือบห้าทุ่มแล้วอะค่ะ
แม่ของคนตายคือนายจิรพงศ์เนี่ยนะบอกว่าปกติลูกเนี่ยนะ
จะไปนอนอยู่ที่กระท่อมในสวนกล้วยนั่นแหละนอนประจำ
แล้วก่อนจะเกิดเหตุก็เห็นได้ยินแหละลูกชายฉันเปิดเพลงดัง
แต่คือฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าปกติลูกฉันก็เปิดเพลงดังอยู่แล้ว
ได้ยินแบบนี้ประจำหลังจากนั้นน่ะไอ้เสียงปั้งที่มันดังขึ้นเนี่ย
แม่ก็งงเฮ้ยเสียงปืนนี่นะออกมาดูมองซ้ายมองขวาไม่เห็นมีใครเลย
เอาไปชะโงกดูที่กระท่อมซิลูกอยู่หรือเปล่าเอ้าไม่เจอ
ตามหาในสวนกล้วยว่าอยู่ไหนมาเจออยู่ห่างจากกระท่อมที่พักเนี่ย
ประมาณสักสิบเมตรได้โอ้โหตอนนั้นเข่าอ่อนเลย
สภาพลูกคือเลือดท่วมแล้วค่ะลูกเสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้ถามว่าใครทำเพื่อนบ้านไงเพื่อนบ้านอายุสี่สิบแปดปี
ผู้ชายคนนึงบ้านเขาอยู่ติดกันกับนายจีรพงศ์ผู้ตายนั่นแหละ
คุณตำรวจครับนี่คือปืนที่ผมใช้ในการก่อเหตุ
เป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ค่ะ
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าผมเนี่ยลงมือยิงจีรพงศ์เขาเองอะ
โมโหอะจีรพงศ์ชอบเปิดเปิดเพลงดังมันดัง

เดินมาบอกแล้วเอ้ยเปิดเพลงเบาหน่อย
ก็กลายเป็นมีปากเสียงทะเลาะกันผมทนไม่ไหว
คว้าปืนมามาก่อเหตุเลยนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ต้องดำเนินคดี
กับเพื่อนบ้านชายวัยสี่สิบแปดปีคนนี้ต่อไปนะคะ